คุณผู้ชมคะจำเหตุจี้ชิงทองที่จังหวัดเลย ครับ
แล้วจริงแล้วมีคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาไปแอบถ่ายคลิป
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมอันนี้เป็นห้างทองเยาวราชกรุงเทพ
อยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ภาพนี้เขาแอบอยู่ตรงนั้นเห็นไหมแล้วเขาถ่ายเราจะเห็นจังหวะที่เขาเข้าไปก่อเหตุทั้งหมดทั้งมวล
เขาเหมือนชักปืนขึ้นมานะคะแล้วอันเนี่ยกวาดทองเนี่ยได้ไปห้าสิบห้าบาท
ใช้เวลานะคะหนึ่งนาทีกว่าๆแค่นั้นเองสุดท้ายวิ่งหลบหนีไปคุณผู้ชมคะ
แล้วเขาไปขึ้นรถที่ลานจอดเป็นรถยนต์นะคะเจ็ดที่นั่งสีดำยี่ห้อ เอ็ม จี
พอหนีไปเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนว่าต้องตามตัวนี่จังหวะวิ่งนะ
อะตามตัวให้เจอไปไล่เลยไล่ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่จุดเริ่มต้น
กล้องของคนที่ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างนี่แล้วกลายเป็นคุณ
เอาจริงตำรวจเนี่ยทำงานรวดเร็วมากนะคะ รู้แล้วคนก่อเหตุเป็นตำรวจอะ
เนี่ยเป็นตำรวจจริงเป็นดาบตำรวจท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
นี่จังหวะตอนที่เขาเข้าไปก่อเหตุแล้วเอาปืนขึ้นมาขู่พนักงานของร้านทอง
ทองที่ได้ไปอย่างที่บอก ห้าสิบห้า บาท รวมมูลค่าเนี่ยกว่าหนึ่งล้านหกแสนเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยพอเราทราบแล้วเจ้าที่ตำรวจก็ไปคุมตัวค่ะดาบตำรวจสมภพลีลาพันธิสิทธิ์
หรือเขาเรียกกันว่าดับโจ้คนก่อเหตุเนี่ย
เป็นผู้บังคับหมู่นะคะทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามของสภ.เอราวัณจังหวัดเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเขาก็ไปคุมตัวมา ก็พบแบบนี้
คือหลังจากสอบสวนพูดคุยกันดาบตำรวจนายนี้เป็นคนนิสัยดี
เขาบอกแบบนี้นะเพื่อนฝูงบอกชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงด้วย
สาเหตุอาจจะมาจากปัญหาหนี้สินก็เลยก่อเหตุแบบนี้
เพราะอะไรปีหกหนึ่งที่ผ่านมาเขาไปเข้าร่วมโครงการกู้
ร่วมหนี้สหกรออมทรัพย์ของตำรวจภูธรจังหวัดเลย
ตอนนั้นดาบเนี่ยนะคะหมดเงินไปเป็นล้าน
แต่ไม่พอค่ะเขาไปกู้เงินสหกรณ์เพิ่มมาอีกนะคะ
หนึ่งล้านบาททีนี้กลายเป็นว่าเขาก็มีหนี้เนี่ย
รวมไปแล้วเนี่ยสองล้านเลยนะ นะคะความคืบหน้าล่าสุด
ตำรวจเนี่ยนำตัวดาบโจ้มาขังที่สภ.เมืองเลยนะคะ
แล้วก็เห็นว่ามีภรรยาเดินทางมาเยี่ยมด้วย
ใช้เวลาในการเยี่ยมอยู่สักประมาณสิบห้านาที
ก็ไม่ได้มีการให้ข้อมูลอะไรนะนี่ภรรยามานะ ครับ
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวนะคะต่อมาสักประมาณช่วงเที่ยงสี่สิบค่ะ
ชุดสืบสวนมีการนำตัวดาบโจ้ออกจากห้องขังด้านหลังหลบสื่อมวลชนค่ะ
และนำตัวขึ้นรถตู้ไปแถลงข่าวที่ห้องประชุมชั้นสองนะคะ
ของตำรวจภูธรจังหวัดเลย ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามดาบโจ้ถึงแรงจูงใจว่า
ดาบโจ้ ดาบโจ้ทำไปแบบเนี้ยมันเป็นเหตุมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ดาบโจ้เป็นหนี้หรือเปล่า
ดาบโจ้ตอบกลับสั้นๆว่าให้ไปฟังคำแถลงค่ะ
ทีนี้การแถลงข่าวจับกลุ่มดาบโจ้นะคะในช่วงบ่ายก็มีท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปสอบสวนแล้วก็แถลงข่าวด้วยตัวเองด้วยนะคะ
อะคุณผู้ชมคะตอนนี้กลายเป็นว่ามันมีเหตุเกี่ยวเนื่องสั่งย้ายกันด้วยสิงานนี้ อืม
คุณผู้ชมเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้บังคับการ
ภูธรจังหวัดเลยมีคำสั่งย้ายสี่นายตำรวจให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธร